เรื่องของเพื่อนบ้านที่เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับ
พฤติกรรมของลูกสาวบ้านนึงเอาจริงเธอก็อายุเยอะแล้วล่ะ
แต่คนเป็นพ่ออายุเยอะมากกว่า
พ่ออายุเก้าสิบปีเธออายุหกสิบปี
ดูแลพ่อที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วมักจะทำร้ายพ่ออยู่ประจำ
เพื่อนบ้านถึงขั้นพูดว่าอย่าเรียกว่าทำร้าย
เคยถึงขั้นกระทืบก็มี แล้วชอบเอาพ่อไปนั่งตากแดด
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นภาพที่เธอพาพ่อออกมานั่งอาบน้ำ
ส่วนอันนี้เอาพ่อนั่งรถเข็นแล้วตากแดดแบบนี้หลายชั่วโมงต่อวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลเจริญศุกร์นะคะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบุรีรัมย์
คือเพื่อนบ้านบอกว่าลูกสาวเนี่ยชอบทุบตีพ่อแบบนี้นะคะ
พ่อป่วยติดเตียงลักษณะเนี่ยพาพ่อออกมาอาบน้ำนอกบ้าน
ทำร้ายร่างกายปล่อยให้พ่อนั่งในรถเข็นตากแดดหลายชั่วโมง
ทนไม่ไหวเลยขอแอบถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย
และจะเอาไปร้องเรียนค่ะ นี่แหละคือภาพที่เห็น
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปไปที่พื้นที่
นี่คุณผู้ชมดูสิเขาเช็ดก็เอาอะไรเช็ดแบบเช็ดแบบถู
กระแทกแบบแรงแรงอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือหลายคนเห็น
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้นะคะในเอนามสมมุติ
เล่าอย่างที่เราบอกไปค่ะคือเธออายุหกสิบปีพ่ออายุสักเก้าสิบปี
เขาบอกจริงไม่ใช่มีเขาคนเดียวนะที่เห็นพฤติกรรมแบบนี้
เพื่อนบ้านระแวกนี้หลายคนเห็นพฤติกรรมของลูกสาวคนนี้เป็นประจำ
บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนมีตัวพ่อ ตัวแม่
ซึ่งก็อายุมากทั้งคู่แล้วก็ตัวลูกสาวนั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาทนเห็นแบบนี้ไม่ได้ก็เลยขอแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ลองฟังเขาเล่าค่ะ แต่บ้านข้างเคียงเขาว่าเป็นปี แรงกันหมดแล้วคำพูดคำจ๋าแกก็อ่อนแรงหมดแล้ว แต่ตีทุกวัน ก็เลยอยากให้มาตอนเช้า เนี่ย ครับ ตีตีทุกวันนี่คือเช้าเย็นเหรอครับพี่ ถ้าอยู่บ้าน
ตีหมดวัน อาบน้ำตอนเช้าหกโมงเช้าหรือหกโมงครึ่งช่วง เอาพ่อมาอาบน้ำป้อนเข่า ก็เท่าที่เล่าทุบตี กระทืบอย่างเงี้ย มันครอบครัว แต่ ผมก็ เนาะ ครับ นี่แหละค่ะที่เล่า นี่คือเสียงเพื่อนบ้านที่ เห็นกันนะคะ
และยังบอกต่อด้วยว่าคือเห็นแบบนี้เขาบอกว่าด้วยความที่พ่อคนนี้
ก็อายุตั้งเก้าสิบแล้วเนอะชรามากหลายคนรับไม่ได้
แต่ชาวบ้านบอกเห็นพฤติกรรมแบบนี้มานาน
บางคนไม่กล้าเข้าไปยุ่งเพราะเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัว
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาเห็นกับตาเขารับไม่ได้
อยากเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหม
ว่าถ้าเกิดสมมุติลูกสาวเขาดูแลไม่ได้จริง
ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือดูแลพ่อต่อได้หรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าแล้วก็ฟังคำชี้แจงในมุมของลูกสาวบ้านนี้ด้วยนะครับ